พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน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

และน้องเชอรี สวัสดี ครับ นี่ มากันและคน สวัสดีค่ รับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ที่จะมาให้เราทั้งสามคนช่วยนะฮะวันนี้นะฮะไปพบกันเลยดีกว่านะครับสามคนมีน้อง
นีออนน้องหลินและน้องนัทครับ
บ เชิญครับ สวัสดีครับน้องดีมเชิญครับสวัสดีครับน้องนัทเชิญครับผม มา
แล้วสองหญิงหนึ่งชายนะฮะ

เอาล่ะเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ผู้ช่วยของเราเนี่ยฮะ

แต่ก่อนจะไปเลือกดูก่อนว่าเราจะเจอใครนะ

พร้อมแล้วหมุนเลย
แล้วนะจ๊ะแหมตอนแรกเต้นเพลินจะไม่กดนะเราเนี่ย
มีน้องหลิวนะครับ น้องกมลรัตน์นะฮะพี่สี่แล้วก็น้องชูก้า

อะ เรื่องน้องชูก้านะครับน้องชูก้าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชูก้าค่ะ วันนี้มาขายของค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะพักเบรกแล้วหิวมาก

พี่จ้าจ๋าช่วยหน่อยแล้วมา ได้ค่ะถามอะไรเลย

พี่มาแล้ว ปกติพี่จ้าจ๋าเดินเข้าแต่ร้านโชห่วย
ไม่เข้าหรอกเซเว่นอะ
เขาพุ่งเลือกจ๊ะจ๋าเลยแล้วทำไมถึงแบบเลือกพี่จ๊ะจ๋าเลยแบบ

ก็พี่จ๋าน่ารักค่ะ
ก็คือว่าเป็นแฟนคลับชอบพี่จ๋ามาตั้งนานแล้ว

จะลงเท่าไหร่ดีเรามีสิบดวงดาว

มาลงสามดวงดาวนะครับได้

อยากจะถามว่าที่มาของชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น มาจากอะไรคะ ที่มาของชื่อ
ที่มาของชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ต่างประเทศ

หนึ่งก็คือเปิดครั้งแรกในวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด
หรือเปิดตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วเขาก็ปิดห้าทุ่ม
หรือว่าจะเป็นการเปิดหนึ่งทุ่มแล้วก็ไปปิดตอน สิบเอ็ดโมงเช้า
หรือจะเป็นบ้านเลขที่ เจ็ด อยู่บล็อก
สิบเอ็ด เออ เหรอเปิดครั้งแรกวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดเหรอ

เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดห้า

ทำไมไม่เลือกพี่พี่บอกแล้วน้องมองเห็นแบบ น้องข้ามมองข้ามพี่ไง
เพราะว่าพี่บอลเนี่ยกับเซเว่นอีเลฟเว่นนี่สนิท

ว่นตลอดเลย ใช่ผมจะนอนหน้าร้านเพราะว่าแอร์มันจะโก่งนอนคู่กับหมาจะบ้าเหรอ

เอาล่ะจะต้องตัดสินใจเลือกตอบแล้วนะครับ
ตอบข้อที่เท่าไหร่ดีครับ

ตอบข้อที่สี่นะครับคิดตรงกันนะครับ
ตอบไปแล้วครับว่าบ้านเลขที่เจ็ดบล็อกสิบ
เป็นคำตอบนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ

เฉลยนะคะ ที่มาของชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็คือ
ที่เมืองนอกเนี่ยเวลาเปิดปิดของเซเว่นเนี่ย
ตอนแรก ๆ ที่มาเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ๋ อ แม่เฉียดฉิวมาก เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โห ย
ไรนะฮะเดี๋ยวมาเก็บคะแนนใหม่นะครับขอบคุณน้อง
จ๋า ด้วยนะ นะไม่เป็นไรนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ

เสียดายเสียดาย พี่ พี่บอลกับน้องเชอรี่ โอ้ยเสียดาย อะ

เลือกใครดีครับ
น้องหลินหน่อยนะฮะนี่เป็นเจ้าของ เพลง ตอนนี้ติดเรียนคำว่าต่างประ
ชาร์ตอยู่ด้วย นะฮะเพลงดังเลยชื่อเพลงว่า น้ำตา หน้า จอ จริงป่ะฮะ ชื่อเพลงน้ำตาหน้าจอค่ะ น้ำตาน้ำตาหน้า จอ
นี่ หันหลังมาร้องให้ผู้ช่วยของเราฟังหน่อยน้ำตาหน้าจอ ร้องให้พวกพี่ฟัง ค่ะ หยดน้ำตา และหยาดท่วมใจไหล มาอาบจอ โอ้ความคิดถึงที่รอ กลายเป็นคิดไม่ถึง
ไงเป็นไง เออเอามาดูดีกว่านะฮะว่าจะเจอเจอใครในสี่คนนะครับ เสียงดีอะ
วงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้วหมุนเลย กดแล้วนะครับน้องหลินมี

เล่เลือกใครดีครับ อ่าเลือกมาแล้วเลือกอ้อมนะครับอ่าน้องอ้อมแนะนำตัวครับ อ้อมแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ

อยากจะให้ใครมายืนข้างๆ พี่เชอรี่ละกัน

ค่ะ
แล้วหนูจะพบว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นยังไง
ชอรี่ออกข้อแรกก็ผิดซะละ เดี๋ยวเดี๋ยว

เพราะว่าเหมือนน้องเขาจะมีความรู้เรื่องเกาหลี

พี่เขาก็สามเราก็สามละกันค่ะ

มีถึงสิบสองคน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

เขามาหลอกหรือเปล่า ดูให้ ดี หรือเปล่าเออ แต่นั่น แหละนั่นแหละ

มีร้องอยู่คนเดียวนอกนั้นก็ช่วยกันเต้นไง

เพราะผมลำลึกถึงนักร้องที่เขาจากไป
เขา ยังอยู่ครับ ยังอยู่เขายังอยู่

ใช่หรือไม่ครับน้องอ้อม